ตอนแรกก็ชะลอชะลอชะลอมาสักพัก
เร่งเครื่องแล้วก็ถอยหนีค่ะ

ชนกับบ้านของคนที่อยู่แถวนั้นสองหลัง
จนเขาได้รับความเสียหายนะคะ

ใช่เขาบอกว่าเขากลัวถูกตรวจปัสสาวะ
เพราะว่าเขากินยาบ้าไปสามสี่เมตร

แต่ว่าแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยพอตรวจในรถ

กไก่มมสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งลำปางนะคะ

รถคันนี้มีผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ในรถนะคะ
คนขับคือนายณทิพงศ์วงใหม่

เพราะว่าทางตำรวจสพเมืองลำปาง
พร้อมด้วยตำรวจสายตรวจชุดที่สาม

เขาตั้งด่านตรวจเป็นจุดตรวจจุดสกัดนะคะ
อยู่ที่บริเวณสามแยกโรงน้ำแข็งตำบลศพตุ๋ย
แล้วรถเก่งคันนี้ขับมาเจอด่าน
ตอนแรกก็ชะลออยู่ดีสักพัก

ถอยแบบเร็วมากคือตั้งใจจะหลบหนีอะ
แต่ว่ารถเสียหลักไปชนกับบ้านของชาวบ้านตรงนั้น

ตรงนั้นเขาเป็นร้านขายอาหารขายของชำอะค่ะ
บ้านเขาก็ได้รับความเสียหายไป
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายนัทธิพงศ์คนขับ
ตรวจในรถไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายอะไร
แต่ว่าคนขับคนนี้บอกว่ากลัวถูกตรวจปัสสาวะ
เพราะว่าเสพยาบ้ามาตั้งสามสี่เม็ดก่อนหน้านี้
แล้วยังเมาอยู่หรือเปล่าไม่รู้ตั้งสามสี่เม็ดเมื่อวาน

ก็ต้องไปตรวจปัสสาวะอีกรอบนะคะ ครับ
ผลตรวจก็คือบวกอะค่ะก็คือปัสสาวะม่วงอะค่ะ
ก็ต้องคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองลำปาง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ก็ขยายผลต่อว่าไปซื้อมาจากใคร นะคะ